เราเคยเห็นปรากฏการณ์ที่นักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเดินทางมาเที่ยวไทย
และล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ซึ่งก็หวังว่าธรรมชาติและก็วัฒนธรรมชาวล้านนา
จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ

หลังจากที่เธอมาอยู่ที่เชียงใหม่ยาวนานถึง แปด วันเต็มค่ะ
ศิลปินสาวประทับใจในธรรมชาติผู้คนและวัฒนธรรมชาวล้านนา
เชื่อว่าการเดินทางมาถ่ายทำซีรีส์ในครั้งนี้
จะดึงดูดให้คนเกาหลีและแฟนคลับเดินทางมาที่ไทยมากขึ้น
ฮักอึนจองเป็นศิลปินอีกคนที่มีแฟนคลับไม่น้อยเลยค่ะ
ทำให้เหล่าแฟนคลับตามมาให้กำลังใจกันถึงกองถ่าย
ทั้งสถานที่ถ่ายทำและนักแสดงเรื่องนี้
จึงได้รับการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียไปแบบฟรีๆ

ถ่ายทำในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด
ไม่ใช่ซีรีส์เรื่องแรกค่ะที่เดินทางเข้ามาถ่ายในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งในแต่ละปีค่ะก็จะมีกองถ่ายจากต่างประเทศ
หลายกองเลยที่เข้ามาใช้โลเคชั่นในประเทศไทย

ฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดมูลค่านะคะในการจับจ่ายแล้วก็สร้างเงินสะพัดให้ได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ซึ่งในแต่ละปีนะคะอย่างที่บอกไปว่าหนึ่งปีมีหลายเรื่อง
แต่ละปีก็จะมีเงินสะพัดกว่าพันล้านบาทเลยล่ะค่ะ
ระบุว่าภาครัฐก็ได้สนับสนุนเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านสถานที่ถ่ายทำ
ที่พักร้านอาหารเพื่อดึงให้กองถ่ายจากต่างประเทศเข้ามา
เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศค่ะ
เราก็พยายามที่จะเรียกว่าเชิญชวนนะฮะ
แล้วก็ให้การสนับสนุนและให้อำนวยความสะดวก
กับ คณะถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างในประเทศเนี่ยภาพยนตร์สั้นนะครับ
แล้วก็ภาพยนตร์ ทีวีสารคดีต่างนี่ครับ
อันนี้เราก็เรียกว่าพยายามจะส่งเสริมนะครับ
แล้วก็ต่างประเทศเราก็พยายามให้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า
หลังจากที่ภาพรวมหนังที่ออกไปในแต่ละปี
ก็จะสร้างมูลค่าในแง่ของเม็ดเงินในการถ่ายทำ
ในประเทศไทยเรามากขึ้นผ่านช่องทางภาพยนตร์ครับ
ก่อนหน้านี้มีภาพยนตร์ที่ใช้นักแสดงไทยและเกาหลี
มาถ่ายทำในบ้านเราใช้โลเคชั่นในภาคใต้
ที่นำแสดงโดยฮัมอึนจองและเจมส์มา
ทำให้การดึงดูดบริษัทผลิตภาพยนตร์ในบ้านเรา
กลายเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจสำหรับการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน